ยิ่งเข้าใกล้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เท่าไหร่
ความคาดหวังถึงการเลือกตั้งก็มีมากขึ้นเท่านั้นนะคะ
เพราะว่าหัวหน้าพักประชาธิปัตย์เขาบอกแล้วว่า
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ยเป็นปีสุดท้ายตามโรดแมพที่คสช.ระบุเอาไว้แล้ว
ก็ทวงถามบอกว่าอยากให้คอสชกลับไปทบทวนหน่อย
ว่าสัญญาที่ให้กับประชาชนไว้มันจะเกิดขึ้นได้จริงไหม
ในขณะเดียวกันเหมือนจะสวนทางกันเลย
เพราะว่าทางด้านนายกออกมาบอกนะคะว่า
ปีหน้าถ้าบ้านเมืองยังไม่สงบเรียบร้อย
ก็ไม่รู้ว่าจะเลือกตั้งได้หรือเปล่า อ้าว มาประโยคนี้อีกแล้วนะคะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ก็แสดงความคาดหวังการทำงานของรัฐบาลในปีหน้าค่ะ
ว่าจะสามารถลดปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชน
พร้อมนำประเทศเดินหน้าเข้าสู่ประชาธิปไตยที่ไม่มีความขัดแย้งอีกต่อไป

ไม่ยืนยันนะคะว่าปีหน้าจะมีการเลือกตั้งได้หรือเปล่า
ถ้าสถานการณ์บ้านเมืองยังมีความขัดแย้งสูงอยู่
ได้เปล่าผมไม่รู้ เพราะฉะนั้นอย่าทำให้มันเกิดขึ้น ผมไม่ได้เป็นคนทำ นะเพราะฉะนั้นก็ ถ้าอยากจะเป็นไปตาม
เลือกตั้งมันก็ขอให้มันสงบสุขให้มันเรียบร้อย เลือกตั้ง นะ
ถ้ามันไม่สงบสุขแล้วเลือกไปแล้วมันตีกันนะผมก็รับผิดชอบไม่ได้ แต่ผมไม่ได้หมายความผมจะเลื่อนเล่อะไรนะเนี่ยผมพูดไปเฉยผมพูดปลา
ไม่เฉยคนที่จะสร้างความวุ่นวายอะประชาชนก็ต้องก็ต้องดูนะเออถ้า
ใครทำตัวแบบนี้ก็อย่าไปยุ่งอย่าไปสนับสนุนเขา
ว่าความขัดแย้งหรือความวุ่นวายที่ว่าหมายถึงอะไรได้บ้าง
ด้านนายอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์ก็บอกเลยค่ะว่า
ไม่ว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จะมีการเลือกตั้งหรือไม่
แต่ก็ถือว่านั่นเป็นปีสุดท้ายตามรถแมพของคณะรักษาความสงบแห่งชาติแล้วนะคะ
ซึ่งก็หวังด้วยว่าคอสชจะใช้ช่วงเวลานี้ในการทบทวน
นับตั้งแต่การทำรัฐประหารมาเนี่ยคอสชได้ให้สัญญากับประชาชน
ว่าจะเปลี่ยนแปลงระบบบ้านเมืองปฏิรูปอย่างยั่งยืน
แล้วมาจนถึงวันนี้ความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วค่ะ
แต่ว่าถ้าไม่ รีบทบทวน และยึดสิ่งนี้เป็นหลักเนี่ย
ปีสุดท้ายของคสชคือ สองพันห้าร้อย
ก็จะจบลงด้วยการที่ประเทศสูญเสียโอกาสไปเป็นเวลาสี่
ปี นะเพราะนั้นก็อยู่ที่ท่านแหละครับท่านมีอำนาจทุกอย่างอยู่แล้ว
ว่าท่านจะเลือก ว่าเมื่อท่านพ้นไปเนี่ย
จะให้ประวัติศาสตร์จารึก ผลงานของคอสชไว้อย่างไร
ด้านนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพักภูมิใจไทยก็เชื่อนะคะว่า
ทุกอย่างจะยังคงเดินหน้าตามรถแมพของคอสช.
โดยการเลือกตั้งจะเกิดขึ้นอย่างช้าไม่เกิน สิบแปด เดือน
และทุกพักทุกคนก็จะมีความเท่าเทียมกัน

เพราะที่ผ่านมาไม่มีใครเคยห่างจากการบริหารราชการแผ่นดินนานถึง ห้า ปี
ซึ่งอำนาจเส้นสายต่างน่าจะจางลงไปหมดแล้ว
ซึ่งพักภูมิใจไทยเองก็รอด้วยใจจดจ่อค่ะว่า
การเลือกตั้งจะเกิดขึ้นตามที่คาดการณ์ไว้จริงหรือเปล่า